มันก็จะ เข้าไป ในเรื่องของการ ฟื้นฟูไง ที่เขา บอกว่าเขา เขาบอกว่าเสนอให้มีการฟ้องล้มละลายก่อนเพื่อจะกลับมาเข้า แผนฟื้นฟูตรง นี้ไม่ มันอยู่ในเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายว่าจะทำยังไง เพราะเดิมเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่สองตัวกฎหมายของสหภาพ ใช่ไหม
และกฎหมายรัฐวิสาหกิจสองตัวซึ่งมันมันมีอำนาจในตัวเองของเขา
แล้ววิธีการที่จะเข้าไปแก้ไขได้ได้มันไม่มีวิธี
หาวิธีอื่นได้ก็ดีถ้าไม่มีก็ต้องไปสู่กฎหมายนั่นแหละ
แต่ยังไม่ได้ final ว่าจะใช้ ยังยังเขากำลังตัดสินใจอยู่
สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย มีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่ท่านนายกได้แสดงความห่วงใยพวกเราพนักงานการบินไทย
และห่วงใยองค์กรของพวกเรา ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติ
สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย และพนักงานการบินไทย
มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับท่านนายก
เพราะสหภาพเชื่อมั่นว่า ท่านนายกในฐานะผู้นำประเทศ
จะสามารถแก้ปัญหาการบินไทย สายการบินแห่งชาติ ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราติดตามข่าวของการบินไทย
เพราะว่าตามข่าววันนี้มีการนั่งประชุมกันนะคะในเรื่องของการบินไทย
จริงแล้วก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่วันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
มีหลายเรื่องที่ต้องตามนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้
เราได้จัดรายการไปแล้วก็คือเรื่องของกระทรวงแรงงาน
ประเด็นของเงินประกันสังคมที่จะช่วยกับลูกจ้าง
ว่าเปอร์เซ็นต์จะมีการปรับเพิ่มหรือเปล่า
เรื่องนั้นจบไปเพราะว่าถ้าเอาตามข่าวนะคะ
ก็คือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันในคอลโมที่ผ่านมา
เช่นเดียวกันกับเรื่องของการบินไทยค่ะ
ตามข่าวเนี่ยตอนแรกวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ตกลงคณะรัฐมนตรีมีความเห็นอย่างไร
เพราะว่าเขาก็ทำขึ้นมาทีละลำดับชั้น
แล้วก็ผ่านกระทรวงคมนาคม

ว่าไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้
เอาที่เป็นข่าวนะคะบอกไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่คุยกัน
ก็ต้องให้ไปทำอีกหลายเรื่องนะคะ
เพื่อให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์
เพราะคนตัดสินใจต้องเป็นนายกประยุทธ์นะคะ
ทีนี้เรื่องของการบินไทยที่เราหยิบขึ้นมาตอนนี้
เพราะว่าการบินไทยก็จะคล้ายกับประเด็นก่อนหน้านี้นะคะ

การเกิดผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะ

เรื่องของการจะต้องใช้เงินงบประมาณ
การจะต้องต้องเพิ่มต้องลดหรือใดก็แล้ว
แต่ที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณของประเทศในช่วงโควิดเนี่ย
จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะคะ
เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนมองเห็นแล้วว่า
เงินทุกบาทมีความหมายกับทุกคน
เพราะว่าโควิดกินพื้นที่ปัญหาไปอีกนานแน่
อาจจะถึงปีหน้าส่งผลไปสองปีไหมไม่ทราบ
แต่ที่แน่นะคะเรื่องของการบินไทยก่อนหน้านี้ก็คือว่า
จะมีการตัดสินใจถ้าเราใช้ภาษาแบบชาวบ้านอย่างเรานะคะ
ก็คือว่าจะอุ้มการบินไทยหรือไม่
ตัวเลขมีสองตัวค่ะคือห้าหมื่นกว่าล้านบาทกับแปดหมื่นกว่าล้านบาท
ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือตัวเลขที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
ชุดแรกก็คือห้าหมื่นกว่าล้านนะคะก็มีความเข้าใจกันว่า
จะมีการใส่เงินเข้าไปจะอุ้มการบินไทยด้วยเงินห้าหมื่นล้าน
ทีนี้ก็มีการออกมาอธิบายกันแต่เอาล่ะดิฉันจะไม่ได้อธิบาย
ในแง่ของภาษากฎหมายแล้วก็ภาษาเศรษฐศาสตร์นะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าคนท้วงติง
ว่าการจะใช้เงินภาษีของประชาชนทุกคน

เขาไม่เห็นด้วยในจังหวะนี้
ทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นขัดแย้งตรงที่ว่า

อย่าลืมว่าที่ผ่านมาการบินไทยถูกกระทำ
จากรัฐบาลที่ผ่านมาแบบไหน
แล้วก็ถ้าจำกันได้การบินไทยเอง

การแสดงออกทางการเมืองเช่นเดียวกัน

เพราะว่าถ้าเข้าไปดูในเรื่องของ

การบินไทยมีส่วนเข้าร่วมหรือแสดงออกเนี่ย
ข้างในเขาเองก็ไม่ได้เป็นปึกแผ่น

แต่เรื่องนี้ไม่สามารถจะดึงออกขาด

ก็เลยเป็นมิติหนึ่งที่มันค่อนข้างจะร้อนแรง

ทำไมการบินไทยถึงมาสู่ภาวะแบบนี้ได้

ก็คือสภาพแรงงานการบินไทยนะคะออกมา
สภาพแรงงานชุดล่าสุดของการบินไทยนะคะ
ก็ออกมาเป็นหนังสือนะคะ
โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจะร่วมมือกับรัฐบาลนะคะ
ที่จะทำให้การบินไทยผ่านพ้นปัญหาต่างนี้ได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาแสดงจุดยืนก็คือว่า
ยังต้องการให้การบินไทยคงสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจ

ว่าจริงการที่กระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ด

การเมืองเข้าแทรกแซงหรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งข้อค่ะที่ทางสหภาพการบินไทยบอกนะคะ

รวมถึงสวัสดิการของพนักงานบริษัทนะคะ

ซึ่งมีกฎหมายที่บังคับใช้เอาไว้นะคะ
นอกเหนือจากนี้เรื่องนั้นที่ผ่านพ้นมาเนี่ยค่ะ
พอมันมีคนออกมาให้ความเห็นมากเนี่ยนะคะ
การบินไทยก็ออกมาแสดงจุดยืนผ่านทางสหภาพแรงงานนะคะ
อีกครั้งหนึ่งว่าต้องการที่จะเข้าร่วม
ในการมีส่วนในการแก้ไขปัญหานี้
เราจะให้คุณผู้ชมไปได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ
ไปฟังเสียงการแถลงล่าสุดของสหภาพแรงงานของการบินไทยก่อนค่ะ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่สรกบท ศูนย์หนึ่งสองสามทับสองห้าหกสาม
เรื่อง ให้ความร่วมมือแผนฟื้นฟู
บริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน
กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตามที่พนักท่านนายกรัฐมนตรี
แถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงแผนฟื้นฟูการบินไทยว่า
กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา
ซึ่งขณะนี้ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการนโยบาย
และกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ
และจะนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของกระทรวงคมนาคมแล้ว
และยังต้องดำเนินการอีกหลายอย่างหลายขั้นตอน
เพื่อให้แผนฟื้นฟูสำเร็จอย่างสมบูรณ์
ถึงจะนำเข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติได้
ท่านนายกกล่าวว่าขอความร่วมมือจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งสหภาพและพนักงานด้วย
และไม่ประสงค์ให้พนักงาน สองหมื่น กว่าคนต้องเดือดร้อน
สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย
มีความทราบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่ท่านนายกได้แสดงความห่วงใยพวกเราพนักงานการบินไทย
และห่วงใยองค์กรของพวกเรา ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติ
ดังนั้นเพื่อให้แผนฟื้นฟูที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาผ่านความเห็นชอบ

และกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ
คณะรัฐมนตรีบรรลุตามวัตถุประสงค์
สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย

มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับท่านนายก

ท่านนายกในฐานะผู้นำประเทศ
จะสามารถแก้ปัญหาการบินไทย
สายการบินแห่งชาติให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ จึงเรียน
มาเพื่อให้พณท่านนายกรัฐมนตรีโปรดพิจารณา ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ด้วยความจริงใจ ขอแสดงความนับถืออย่างสูง
นายนเรศ พึ่งแย้ม ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ
การบินไทย คุณผู้ชมคะแต่ว่าในส่วนของความคิดความเห็น
ที่มีออกมามีเยอะมากนะคะวันนี้ที่มีการประชุมกันคือเบื้องต้น
ทางรายการได้ติดต่อไปทั้งรัฐมนตรีว่าการคมนาคมนะคะคุณ
ศักดิ์สยามแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคือ
คุณถาวรทั้งสองท่านก็บอกว่าขอให้มีความชัดเจนก่อนเพราะว่า
ยังไม่อยากให้ข้อมูลแล้วก็ ให้ให้ไปแปลความผิดจากที่ข้อสรุป
จะออกมาหลังจากนี้นะคะวันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการประชุมกันหลาย
ฝ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงคมนาคมแน่นอนรัฐมนตรีว่า
การรัฐมนตรีช่วยต้องเข้านะคะแต่ว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่ารองนายก รองนายก
สมคิดเข้านะคะคุณอนุทินในฐานะรองนายกนะคะก็เข้านะคะแล้วก็
คุณอุตมะก็ต้องเข้านะคะเพราะว่านั่งคลังนะคะทีนี้เราจะ
คุยกับท่านแรกก่อนจริงท่านนี้เป็นท่านที่ให้สัมภาษณ์เยอะมาก
เพราะว่าคนก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วข้างในการบินไทยเป็น
ยังไงกันบ้างคนที่เคยนั่งบริหารเคยนั่งอยู่ข้างในเขา
คิดเห็นประการใดนะคะเราคุยกับอดีตกรรมการบริษัทการบิน
ไทยจำกัดมหาชนนะคะคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ค่ะคุณบรรยงสวัสดี
ค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะวันนี้ยังไม่ได้มียังยังไม่
มีรายละเอียดอะไรออกมานะคะทางรายการก็ตามข่าวอยู่คุณ
บรรยงค่ะคือตอนนี้เท่าที่เห็นประเด็นมันค่อยงวดมาเอาเอาประเด็น
ใหญ่ที่สุดก่อนนะคะคือตกลงความเป็นรัฐวิสาหกิจกับไม่เป็น
รัฐวิสาหกิจแล้วของการบินไทยเนี่ยมันมีความหมายต่อบริษัทแล้ว
ก็การอยู่รอดในช่วงนี้ของการบินไทยไหมคะ คือจริงจริงแล้ว
นะครับความเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับ มันก็คือมันเป็น
มีอยู่สองมิติเองครับ ค่ะ มิติที่หนึ่งก็คือมันทำให้
การบริหารงานเนี่ย มันจะต้องบริหารตามเกณฑ์ของการเป็น
รัฐวิสาหกิจก็คือมันจะต้องติดข้อระเบียบต่างที่
รัฐวิสาหกิจต้องปฏิบัตินะฮะตั้งแต่กรรมการก็ต้องมีคุณ
สมบัติตามพระราชบัญญัติคุณสมบัติกรรมการและพนักงานและ
วิสาหกิจนะครับและกรรมการก็จะถูกแต่งตั้งโดย ผู้บริหาร
ประเทศที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือเจ้ากระทรวงต่างนะฮะ
นั่นคือมิติของความเป็นรัฐวิสาหกิจความหมายก็คือยัง
อยู่ในกระบวนการบริหารโดยระบบของการเมืองและระบบ
ข้าราชการนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าจะเกี่ยวข้องเนี่ยครับ
มันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของสหภาพแรงงาน
สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจก็จะมีความแตกต่างจากสหภาพแรงงาน
ปกติไปบ้างสำหรับผมเนี่ยมันมีมิติอยู่แค่นี้เองครับ
การเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
รัฐบาลจะค้ำประกันหนี้สินให้โดยอัตโนมัติแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นการเป็นไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับ มันสำหรับผมมันไม่ได้มี
นัยยะความสำคัญใดๆ การเป็นรัฐวิสาหกิจก็ไม่ได้แปลว่า
คุณจะไม่สามารถคุณไม่จำคุณยังต้องชำระหนี้ชำระข้อผูกพัน
ตามปกติครับค่ะถ้าคุณชำระหนี้ไม่ได้เจ้าหนี้เขายังมีสิทธิ์ที่จะ
เรียกร้องที่จะฟ้อง ว่าไปนะครับ ผมผมสำหรับการเป็นไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย อืม
ผมมองในมิติแค่นี้ณปัจจุบันนะครับ ค่ะเรียนถามสมมุติ
สมมุติว่าที่ฉันเป็นพนักงานการบินไทยดิฉันต้องถามแบบนี้นะคะ
สมมุติว่าที่ฉันเป็นพนักงานการบินไทยถ้าสมมุติจะไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้ว
แล้วก็บริหารแบบที่เอกชนทำแบบเต็มตัว
เพื่อให้แข่งขันได้เพื่อให้ยืนได้เนี่ยดิฉันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
ถ้าที่ฉันเป็นพนักงานการบินไทยค่ะคุณบรรยงเพราะว่า
เพราะมันมันเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะคะ
โดยหลักนะครับเป็นหรือไม่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
มันขึ้นอยู่กับคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร อ่า
อุตสาหกรรมการบินเนี่ยนะครับมันเป็นอุตสาหกรรมที่เปิดกว้าง
มันเป็นอุตสาหกรรมที่คุณต้องแข่งขันนะครับ
ต้องแข่งขันกับคนที่เขาเก่งที่สุดในโลกนะฮะ
ซึ่งมันอยู่แถวนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะ
แล้วก็คุณจะต้องมีประสิทธิภาพอันนั้นคือนัยยะ
เพราะฉะนั้นเป็นไม่เป็นรัฐวิสาหกิจคุณก็ต้องมีประสิทธิภาพ
คุณก็ต้องสามารถแข่งขันได้เพราะไม่งั้นมันก็จะมีสภาพอย่างที่เป็นไงครับ
ครับ คือผมต้องอธิบายอย่างนี้
รัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมีหลายประเภท และวิสาหกิจที่ประกอบธุรกิจ มันก็จะมีหลายแบบ
แต่การบินไทยเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจที่ประกอบธุรกิจที่ต้องแข่งขัน
ไม่ได้มีสภาพผูกขาดที่กฎหมายรองรับไว้ให้เหมือนรัฐวิสาหกิจบางอย่าง
สำหรับประสบการณ์ของผมผมต้องบอกว่าถ้าเทียบกับรัฐวิสาหกิจทั้งหลายในประเทศไทย
การบินไทยเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่ดีนะครับ
ถือว่ามีประสิทธิภาพมีคนเก่งมากกว่าหลายรัฐวิสาหกิจด้วยซ้ำไป
เพียงแต่มันต้องแข่งกับคนที่เขาเก่งที่สุดในโลก
เพราะเราเปิดเสรีการบินถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันทำให้ เกิดปัญหามาตลอด
ที่อยู่ในสภาพที่แข่งขันไม่ได้ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าสมมุติตอนนี้เนี่ยการประชุมคือ
จริงแล้วถ้าดูจากข่าวเนี่ยทุกอย่างควรจะต้องชัดเจน
แล้วก็จบภายในพฤษภาคมนี้ซึ่งมันเหลืออีกแค่สองสัปดาห์เนี่ยนะคะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้า ถ้าการปรับการบินไทยครั้งใหญ่
มันต้องเปลี่ยนขนาดที่ว่าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นให้สัดส่วน
มันไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วหาคนมีอาชีพเข้ามา

การบินไทยก็ยังต้องการเงินเพื่อจะเข้าไป
ให้มันมีสภาพคล่องอย่างน้อยก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องช่วยพนักงาน
ตั้งสองหมื่นกว่าชีวิตไว้ก่อนไหมคะคุณบรรยง
คือเรากำลังหลงประเด็นนิดหน่อยนะครับ
คือจริงแล้วมันคำถามว่า
มีใครที่จะช่วยการบินไทยได้ในยามนี้
ผมตอบง่ายเลยครับมีรัฐเท่านั้นนะครับ
ไม่ต้องไปหาหรอกครับ partner
คนที่จะมาซื้อหุ้นถือหุ้น
เพราะว่าในลักษณะปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีภาวะที่ใคร
จะมาลงทุนขนาดใหญ่ได้ นอกจากรัฐเท่านั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเลยไปรอรัฐไงครับ
มันเหมือนมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความมีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพ
มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วของคนที่มีอำนาจอยู่นะครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่าในความเห็นของผมนะครับ
รัฐไม่ควรจะปล่อยการบินไทยทิ้งไปเฉย
รัฐควรจะช่วยนี่คือความเห็นผมนะครับ
รัฐควรจะช่วยการบินไทยเพราะว่ายังไงก็ดียังมีคุณค่าอยู่
ยังมีคุณค่าทางเศรษฐกิจอยู่ถ้าจัดการได้ดี
คุณค่าทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยน่าจะยังเกิดผลประโยชน์
ฉะนั้นรัฐเนี่ยหนีไม่พ้นครับ จะต้องเข้าไปจัดการนะครับ
แล้วก็เหมือนเหมือนขออนุญาตเปรียบเทียบให้ฟัง
สายการบินทั้งโลกเนี่ยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพังภาพหมด
เครื่องบินพาณิชย์ทั้งโลกนะครับมีอยู่ สี่หมื่นแปดพัน ลำ
ตอนนี้นะครับ อยู่กับพื้นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ลำ
เข้าใจใช่ไหมครับในภาวะอย่างนี้คือกล่าว
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีปัญหาหมด
แต่ปัญหาเนี่ยรัฐหลายประเทศรัฐก็ประกาศนะ
ว่าจะช่วยช่วยยังไงผมต้องยกตัวอย่าง
ลุฟฮันซ่าซึ่งเป็นสายการบินที่ใหญ่
แล้วก็มีสายการบินในเครืออีกสองแห่งด้วยซ้ำไป
คือ Austrian Airlines กับสวิสแอร์
ปีที่แล้วกำไรประมาณห้าหมื่นล้านนะครับ
ตอนนี้ก็รัฐประกาศช่วยแล้วแสนล้านแสนกว่าล้าน
โดยรัฐบาลออสเตรียกับรัฐบาลเยอรมัน
ช่วยกันนะครับแอร์ฟรานซ์
รัฐก็ประกาศแล้วแสนล้าน นะครับ ที่จะให้ทุน
สิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบินที่แข็งแกร่ง
สิงคโปร์แอร์ไลน์รัฐประกาศใส่แล้ว
นะครับ หมื่นสองพันล้านเหรียญสิงคโปร์ก็ประมาณสัก สองแสนห้าเกือบ หมื่นล้านแถมยังมีวงเงินสำรองให้ แต่แต่ละคนเนี่ยเขาก็ช่วยไม่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเขาจะให้เทมาเส็ก เป็นคนใส่ทุน ซึ่งเทมาเส็กเนี่ยเขาจะใส่ก็ต่อเมื่อเขามั่นใจว่าทุนเขาจะได้คืน
แต่นี้ที่ผมติดอยู่นิดหนึ่งการบินไทยที่ต่างจากคนอื่น ทุกสายการบินที่เรียกว่า premium airline ในปีที่แล้ว
ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งในประวัติศาสตร์ ทุกคนกำไรเยอะหมดนะครับ ยูไนเต็ดกำไร

พันล้าน เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดคำถามว่า
คนอื่นเนี่ยชัดครับเขาช่วยเพื่อให้กลับไปกำไรเหมือนเดิม

แต่ของเราถ้าช่วยแล้วไม่ทำอะไร

คือขาดทุนปีละหมื่นกว่าล้านหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นโอกาสที่ต้องผ่าตัดใหญ่ซะเลย

ที่คุณบุญยงบอกว่ายังไงรัฐก็ต้องช่วยการบินไทย
เพราะว่าเขาก็มีมูลค่าของเขาในตลาดถูกไหมคะคำถาม
คือว่าเวลาเราพูดว่าเวลาเราพูดว่าตอนนี้รัฐต้องช่วยการบินไทย
คำว่าช่วยเนี่ยคือช่วยแบบไหนคะในมุมมองของคุณบรรยงอะค่ะ
อันที่หนึ่งใส่เงินนี้แน่นอนที่สุดครับ

ต้องจ่ายเงินนะครับ
อันที่สองก็คือต้องเข้าไปดูกระบวนการที่จะปรับนะฮะสภาพ
คือการบินไทยเนี่ยต้องบอกว่า
สภาพฐานะการเงินเนี่ยล้มละลายตั้งแต่ก่อนโควิดสิครับ

เพราะว่าเรามีทุนศูนย์แล้ว
มีหนี้อยู่ สองแสนห้าหมื่น ล้าน

ผลประกอบการมันไม่เพียงพอที่จะชำระ

เพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยก็ต้องใส่เงิน
แต่ใส่ในรูปแบบไหนเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณบรรยงต่อค่ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือ อร่อย ลองเลย ดื่มไวตามิ้ลค์เติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง คุณผู้ชมคะเราก็พยายามติดต่อทางประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย
ซึ่งนัดกันไว้แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์
แต่เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อต่อก่อนที่จะจบรายการนะคะ
ตอนนี้เราคุยกับคุณบรรยงพงพาณิชย์ต่อค่ะ คุณบรรยงคะ ครับผม ค่ะ คุณบรรยงคะเอาเอาความคิดเห็นคุณบรรยงเลยค่ะ คือตอนนี้หนึ่งสองสามอะไรบ้างถ้ารัฐถ้ารัฐจะทำกับ
การบินไทยแล้วทำได้เลยหนึ่งสองสามค่ะ
โอเคครับผมผมขอ
รายละเอียดก็ต้องไปว่ากัน

ส่วนหนึ่งมีปัญหาจากความอ่อนแอของเราเอง
ส่วนที่สองก็มีปัญหาจากสถานการณ์นะครับ
สิ่งที่ธุรกิจควรจะทำก็คือ
จะต้องหยุดชะงัก
ความเสื่อมถอยทุกด้าน
ในทันทีก่อนเพื่อที่จะให้ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเนี่ยนะ
เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมว่าตกลงกันว่าจะเอายังไงกันแน่
ผมเนี่ยเลยเสนออย่างนี้อันที่หนึ่งก่อนก็คือ
เดิมมันมีข่าวว่ารัฐจะให้การค้ำประกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วย
เพราะการค้ำประกันหนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ได้เงินสดมาก้อนหนึ่ง
จะห้าหมื่นล้านเจ็ดหมื่นล้าน
เงินสดนี้จะเกิดถูกสภาวะที่ว่า คนมือยาวมาคว้าออกไปแล้ววิ่งหนีหมด
ไม่มีใครอยู่ช่วยนะฮะคนมือยาวแล้วก็นี่คืออันแรกเลยคือเจ้าหนี้ทั้งหลาย
หนี้ก็จะมาเอาเงินที่ถึงกำหนดแล้วเขาก็วิ่งหนีไป
แต่อันนั้นเนี่ยจะเหลือน้อยด้วยซ้ำนะครับ อืม
ให้มันเกิดปัญหาเลยหุ้นกู้เจ็ดหมื่นกว่าล้าน
นะครับ อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะครับ
เพราะฉะนั้นเงินมันจะหมดอย่างรวดเร็ว
แล้วการบินไทยก็ขอเงินใหม่
ผมถึงบอกว่าห้าหมื่นล้านไม่พอแน่นอนอันที่หนึ่ง

วิธีช่วยที่ผมเสนอก็คือ
ค้ำประกันให้กู้ตรง เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือคนที่จะจัดการการบินไทยได้เนี่ย

ผู้ให้กู้เนี่ยมันมีอำนาจต่อรองเหนือกว่าผู้ค้ำประกันเยอะ

ผู้ค้ำประกันเนี่ยมันต้องรอให้ผู้ที่เราค้ำประกันเนี่ยเขามาเคลมประกัน
เราถึงจะเปลี่ยนสภาพเป็นเจ้าหนี้ไปเรียกร้องได้
เพราะฉะนั้นผมเลยเสนอว่าให้รัฐเป็นผู้ให้กู้
แต่ก่อนให้กู้เนี่ยนะครับ รัฐเนี่ยสามารถต่อรองกับผู้มีสิทธิ์ได้เสียอื่น ๆ ได้มากเลยครับ
เช่นเจ้าหนี้อื่นนะครับ
เขาบอกว่าผมถึงเสนอว่าเรื่องง่าย
คือเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายล้มละลาย

เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายล้มละลาย
ไม่ใช่ทำแผนฟื้นฟูอย่างเดิม

เจ้าหนี้ต้องหยุดทวงหนี้แล้วก็มานั่งคุยกันสิ

ว่าหนี้เขาเนี่ยจะจัดลำดับยังไง

คือรัฐบาลจะมี อำนาจต่อรองสูงนะครับ ค่ะ

ไม่ใส่เนี่ยการบินไทยก็จะแย่
เจ้าหนี้ลีสซิ่งอาจจะได้เครื่องบินคืนไป

เพราะว่าตอนนี้เอาไปก็เอาไปไม่มีใครต้องการ
เพราะฉะนั้นเรามีอำนาจต่อรองที่จะเจรจาได้เยอะมาก
คนถือหุ้นกู้ก็จำเป็นจะอาจจะต้องรอ
อาจจะเรียกร้องขอ haircut ได้

ลดหนี้จากเจ้าหนี้

มีสิทธิ์ที่จะขอว่าเวลามีเงินขอได้คืนก่อนก็ได้
ถ้ากิจการกลับมาดีก็ได้
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว
สองมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่
สายการบินที่แก้ปัญหาในอดีต

แล้วเขาก็ลดหนี้เขาก็จัดใหม่ใส่เงิน
แล้วก็ผมผมจะขออนุญาตเล่าอันนี้อาจจะกระทบใครบ้างก็ต้องขอโทษ
ยูไนเต็ดในสาเหตุหนึ่งที่รอดคือต่อรองกับสหภาพ
เขาลดสิทธิประโยชน์ของสหภาพลงไปได้เยอะ
โดยเฉพาะลดสิทธิประโยชน์ของอดีตพนักงาน
อดีตพนักงานที่เคยบินฟรีอะไรเขาขอตัดบท
เพราะบริษัทมันเจ๊งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้น่าสนใจนะครับ ผมผมทิ้งไว้ผม
อย่าไปบอกว่าผมเสนออีกเดี๋ยวก็จะมีคนมาลุม
ค่ะอันนี้ตัวอย่างของสายการบินอื่นค่ะอ่าแล้วไง

File bankruptcy เจรจาต่อรองใหม่ ลดพนักงานไป
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่พูดตอนต้นรายการว่าไม่ให้ใครกระทบผมว่าลำบากนะครับ
อันนั้นไม่ควรจะเป็นเป้าหมาย
เราจำเป็นต้องยอมรับสภาพความจริง
คือเพราะฉะนั้นคือเอาอย่างนี้นะคะคือการที่ตัดสินใจว่า
จะลดการถือถือหุ้นของการบินไทยลงหรือไม่
แต่การให้น้ำหนักเนี่ยคืออยู่ที่ว่า
วิธีแก้ปัญหาคือใจกลางของปัญหาจริง
ก็คือว่ายังไงการบินไทยจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
สรุปความเองก็คือว่าคือคนซึ่งเป็นพนักงานอยู่ภายใน
จำเป็นต้องยอมรับเงื่อนไขซึ่งมันจะต้องมาพร้อมกับแผนฟื้นฟู
ภายใต้กฎหมายล้มละลายแบบนี้ถูกไหมคะ
จำเป็นจะต้องทำงานหนักขึ้นจำเป็นที่จะต้อง
อาจจะมีผลประโยชน์น้อยลงในบางเรื่อง
จำเป็นจะต้องถ้าต้องลดคนก็ต้องลด
เพราะว่าผมขออธิบายง่ายๆนะฮะแต่วิธีการลดคนเนี่ยนะครับผม
ผมขออนุญาตนะครับ คือถ้างานมันล้นคน
เดิมนะครับมันก็มีตัวเลขหลายตัวบอกว่าเรามีคนมากเกินไปอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้นะเวลามันเกิดปัญหาทั้งโลกเนี่ย
ผมยังไม่รู้ว่าแผนออกมายังไง อาจจะจำเป็นที่เราต้องลดฝูงบิน
ถ้าลดฝูงบินแล้วไม่ลดคน คุณก็ขาดทุนหนักต่อไป
ก็จำเป็นต้องลดคนรีเทนคน
ก็ลดคนเยอะโดยคนส่วนหนึ่งเนี่ย
เราก็อาจจะทำลักษณะอย่างนั้นได้
ภายใต้เงื่อนไขที่ว่ากันไป
ซึ่งอันนั้นก็เป็นวิธีการ
แต่เราบอกว่าเราขอให้รัฐใส่ทุกอย่าง
แล้วไม่มีใครเดือดร้อนเลยแม้แต่คนเดียว
ขอโทษครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อันนั้นก็คือแล้วใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
ถ้าทำอย่างนั้นใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอ

มันก็ค่อนข้างจะเปราะบางเวลาพูดถึงกันและกันนะคะ
ก็คือว่าคือจริงแล้วถ้าจะให้การบินไทยอยู่ได้เนี่ย
หัวใจสำคัญคือการบินไทยต้องถูกปรับขนาดใหญ่มาก

คือต้องออกจากงานก่อนแล้วก็รับเงินตามสัดส่วนที่ที่เหมาะที่สมไป
แต่ประเด็นก็คือว่าตรงที่ตรงที่คุณบรรยงเสนอเรื่องของเงิน
เนี่ยนะคะดิฉันเอาใจคนนอกถามบ้าง
เดี๋ยวถามทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายด้วยคุณบรรยงนะคะ
ก็คือว่าถ้าเราพูดถึงเงิน
ไม่ว่าจะเป็นรัฐค้ำประกันหรือว่ารัฐให้กู้ก็แล้ว
แต่คำถามคือว่าเราจะอธิบายกับคนนอก

แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่เคยจะได้นั่งเครื่องบินลำนี้
หรือคงไม่ได้นั่งเครื่องบินลำนี้
หรือเข้าไม่ถึงตัวเครื่องบินราคาขนาดนี้อยู่ดี
เราจะอธิบายคนอย่างนั้นในสถานะของเจ้าของภาษีร่วมกัน

แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
คุณผู้ชมคะถ้าดูจากหนังสือของสหภาพแรงงาน
ที่เป็นรายลักษณอักษรนะคะหรือว่าถ้าเราเข้าไปดูการพูดคุยกัน
ในเพจของสาภาพนะคะก็จริงแล้วมันก็มีความน่าเห็นใจอยู่หลายมิติ
แล้วก็เหมือนกับมันก็มาเป็นลำดับของระยะเวลา

ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของระบบที่มีความเป็นราชการ

แล้วก็สุดท้ายแล้วเรามาคุยกันนะปัจจุบัน
มันเท่ากับว่าคนที่ดำรงอยู่ในการบินไทยนะ
ตอนนี้คือคนที่ต้องแบกรับสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับเขา
แต่ประเด็นก็คือว่าในขณะเดียวกันการที่รัฐจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะการใช้เงินซึ่งเป็นภาษีของเราทุกคน

ก็คือว่ามันก็จะถูกทวงถามเหมือนกับเวลาที่กองทัพบก
แค่เลื่อนการซื้ออุปกรณ์รบตามโครงการ
หรือว่าหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่ทำในสิ่งที่คนมองว่าเฮ้ยมันจำเป็นไหมตอนนี้
เพราะเราเจอโควิดอยู่ไม่รู้เศรษฐกิจจะแย่ไปอีกกี่ปี
คำถามก็คือว่า คุณบรรยงคะเอาแบบนี้ที่ฉันถามถามแทนพนักงานก่อน
คือถ้าที่ฉันเป็นพนักงานการบินไทยดิฉันก็สามารถตั้งคำถามได้ว่า
สิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับสิ่งที่เหมือนกับเขา
เขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมเลยซะด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีมันก็กดทับเขาลงมา
โดยที่แบบเขาไม่มีทางเลือกคือพนักงานการบินไทยคือ
ไม่ไม่มีทางเลือกอื่นเลยใช่ไหมคะนอกจากยอมต้องยอมรับพายุการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะค่ะ
คือจริงไม่ใช่เฉพาะพนักงานการบินไทยนะครับ
ทุกคนแหละครับต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ
คือวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคนที่ไม่ได้ทำผิดเดือดร้อนนี่เยอะมาก
เราไม่ต้องพูดถึงพนักงานการบินแก้นิดนึงเมื่อกี้บอกว่า
ผู้เสียภาษีรวมทั้งพนักงานการบินไทย พนักงานการบินไทยส่วนใหญ่ไม่ไม่เสียภาษีนะครับ
รัฐบาลจ่ายให้ให้การบินไทยจ่ายให้ครับ
ไม่เป็นไรครับผมอันนี้แย่นิดหน่อยนะครับ ค่ะ
อาจจะต้องถือโอกาสครั้งนี้เปลี่ยนซะเลยนะครับ
เรื่องของการจ่ายภาษีให้นี่ก็เป็นภาระใหญ่ของบริษัทครับ
ทีนี้ถ้าที่ฉันลองถามอีกแบบนึงคะที่ฉันถามในมุมของคนคนนอก
ถ้าคุณบรรยงมองว่ายังไงรัฐก็ต้องช่วยการบินไทย
และแน่นอนมันก็ต้องหยิบยื่นเป็นตัวเงินไม่ว่าจะเป็นในสถานะค้ำให้กู้
หรือว่าเป็นให้กู้เองก็แล้วแต่คำถามก็คือว่าดิฉันในฐานะคนนอกการบินไทย
จะเข้าใจยังไงคะว่าภาษีจะต้องถูกเอาไปเรียนใช้คำชาวบ้านหน่อยนะคะ
บางคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของไม่ได้มีความรู้สึกภูมิใจร่วม
หรือเข้าไม่ถึงราคาตัวเครื่องบินการบินไทยด้วยซ้ำคือรัฐบาลถ้าตัดสินใจแบบนั้นจริง
ต้องอธิบายกับคนที่รู้สึกอย่างดิฉันตอนนี้ยังไงคะอ่า ดีครับเป็นคำถามที่ดีครับ
คืออย่างนี้ครับรัฐเนี่ยนะครับ จะเป็นประชาชนเลือกมาหรือมายังไงก็แล้วแต่
รัฐเนี่ยมีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องแก้ปัญหาของประเทศ ปัญหาการบินไทยเนี่ยมันชัดเจน
ว่าเป็นปัญหาของประเทศเพราะเราก็ถือหุ้นอยู่เยอะ
รัฐก็มีภาระการบินไทยก็เป็นธุรกิจที่สำคัญของประเทศนั้นรัฐต้องแก้ปัญหาอยู่แล้ว
นั้นรัฐเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องหนึ่งวางแผนแก้ปัญหา
จัดสรรทรัพยากรไปแก้ปัญหาทรัพยากรคือเงินนี่แหละครับ
จะห้าหมื่นจะแสนล้าน และรัฐเนี่ยจะต้องชี้แจงประชาชน
ว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะเอาทรัพยากรก้อนนี้ไปช่วย เพราะ รัฐเนี่ยต้องเชื่อว่า
การช่วยเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเงินที่ช่วย
นึกออกไหมครับฉะนั้นรัฐเนี่ยก็จะต้องชี้แจงโอเค
จะเข้าใจไม่เข้าใจอีกประเด็นนะแต่ต้องชี้แจง
ต้องอดทนชี้แจงว่าทำไมถึงคิดว่าต้องใส่แสนล้านสมมุตินะครับ
และแสนล้านนั้นจะดีกว่าการที่ไม่ช่วยยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ก็ต้องพูดไปพูดเสร็จไม่จบนะครับต้องทำ
พิสูจน์ให้เห็นว่าที่พูดไว้เนี่ย ผลมันออกมาเป็นอย่างนั้นจริง ๆ
ถ้ามันดีกว่านั้นก็ดีไป ถ้ามันไม่ดีกว่านั้นก็ต้องชี้แจง
ที่ผมพูดนี่เป็นกระบวนการปกติของการบริหารบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับ
แล้วประชาชนก็รับฟังดูนะว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า
ทำได้ดีก็ตบมือให้ว่าไปทำไม่ดีคราวหน้าก็อย่าไปเลือกเขา
โอเคครับ นี่คือประชาธิปไตยครับนี่คือหน้าที่รัฐและกระบวนการของรัฐ
เข้าใจกลไกที่คุณบรรยงบอก ค่ะ คุณบรรยงคะ แค่นั้นแหละครับ
จริงมันง่ายครับมันไม่ซับซ้อนมันเป็นอย่างที่ผมพูดนะครับไล่ไปธรรมดาธรรมดา
คุณบรรยงคะวันนี้เราหมดเวลาด้วยกันก่อนนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้มีความคืบหน้าออกมาสำหรับการประชุมวันนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้ามีอีกแล้วจะมีความคิดความเห็นอย่างไรคงได้สัมภาษณ์จากคุณบรรยงอีกนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ครับสวัสดี
คุณผู้ชมคะมีหลายมีหลายแง่มุมมากนะคะที่จะเกิดขึ้นกับการบินไทย
ไม่ว่าเราจะเป็นคนในหรือคนนอกหรือรู้สึกอย่างไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่
แต่ว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่แล้วก็คนจำนวนสองหมื่นกว่าคนเนี่ย
ก็ต้องรับการเปลี่ยนแปลงแต่จะรูปแบบไหนไม่ทราบการประชุมยังไม่ออกมานะคะ
หมดเวลาของรายการเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกัน
ขอเตือนนิดนึงพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมไปลงทะเบียนของตัวเองนะคะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ